แหลกแยกวิพานะคะเจวิขอเมาส์มอยเลยเรื่องนี้แซ่บแซ่บ
เขาบอกว่าพระเอกคนนึงเนี่ยนะเบื้องหน้าแสนดีทุกอย่างทำตัวเป็นคนดี
แต่เบื้องหลังเนี่ยนะชอบไปตีท้ายครัวชาวบ้านค่ะ
เรื่องราวเป็นไงจ๊ะเจ๊วิจ๋าเล่าหน่อยค่ะ
อาทิตย์นี้เจวิแทบช็อกเมื่อได้รู้ข้อมูลลับว่า
พระเอกผู้แสนดีวิกน้อยสีและเป็นที่รักของทุกคน
จะมีพฤติกรรมซุกซนชอบแอบหลอกเจาะแจ๊เจาะไข่แดงแฟนชาวบ้าน
คือวีรกรรมของฮีมีมาเยอะ
ก็เคสสาวน้อยหน้าหมวยนางหนึ่งสวยระดับนางเอกเลยนะคะคุณ
แต่เป็นได้แค่แฟนนักร้องดังยุค เก้าสิบ
ก็เปิดตัวควงกันไปไหนมาไหนนี่แหละ
เพื่อนฟุ้งก็เรียกกันพ่อแม่ทุกคน
จู่อีตาพระเอกปากพองไม่รู้โผล่มาจากไหน
ทำทีมากรี๊ดนักร้องรุ่นพี่
จนได้แวะเวียนมาอยู่เกินเดียวกันไปไหนมาไหนด้วยกันตลอด
จนกระทั่งน้องหมวยมาบอกตอนหลังว่าที่แท้อีตาพระเอกปากพองแอบจ้องเขมือบนางอยู่
ลายแอวทั้งคืนทั้งวัน ทั้งขอไปนอนคอนโดฝ่ายหญิงในวันที่พี่นักร้องไปทัวร์ต่างจังหวัด
แม่การแสดงออกเริ่มชัดเจน ซื้อตุ๊กตาแพงๆตัวละหมื่นสองหมื่นให้
ไอ้เราเนี่ยก็ไม่เชื่อนะขอดูหลักฐานน้องหมวยปรากฏว่าครบทุกอย่างค่ะ
ร้อนใจจนอาหมวยกลัวแฟนตัวเองจับได้
เนี่ยเจวิขอเตือนแทนนะพี่นักร้องกับน้องหมวยเขาอะจะแต่งงานกันปีหน้าละ
เลิกไปตีท้ายครัวเมียชาวบ้านได้แล้วนะคะเดี๋ยวถ้าเกิดโดนแฉเนี่ย
จะงามไส้ไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดนะคะ
คุณ
คำใบ้เยอะแยะนะคะชาวเน็ตทำงานหน่อยค่ะ
มาเมาส์ต่อแล้วกันนะในเพจบันเทิงไทยรัฐค่ะ พระเอกปากพองกินอะไรร้อนร้อนมา